คุณผู้ชมคะไปดูกันต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะที่ลำปางอะนะคะ
แล้วก็มีอาการเมาเมากลางคุ้มข้างแบบเต็มคาราเมลเมาหนักขนาดไหน

เฮ้ยมึงไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พี่เรียก โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เรียกเรียกโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล เรียกสว่างเรียกสว่าง เมา เมาผมเมา เอาเครื่องกันหรือเปล่า ฮะ

แล้วก็รถยนต์จนเสียหายแบบเพียบเลยค่ะ
แล้วก็อ้างว่าตัวเองหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
พาส่งโรงพยาบาลหน่อยนะคะ
ร้านนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านคาราโอเกะค่ะ
ที่บนถนนพะหนโยธินลำปางตากนะคะ
ขาล่องปากทางเข้าหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
ที่ตำรวจก็ช่วยกันไปดูสภาพ
โอ้โหสภาพแบบนี้คือต้องหิ้วปีกแล้วไงเจ้าหน้าที่บอก
หนุ่มคนนี้คือนายเก่งวัยสามสิบปีเมาแออยู่แบบนี้แหละค่ะ

ท่ามกลางรถที่ขับไปขับมาโอ้โหใครเห็นก็หวั่นจะเกิดอันตรายสิคะ
นายเก่งเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหุ้นส่วนร้านเหล้าแถวเนี้ย
ลงทุนไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยเยอะเหมือนกันนะคะ

แล้วเขาก็บอกว่าเมาหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกพาส่งโรงพยาบาลหน่อย
ตำรวจก็เลยหามตัวแบบนี้ส่งโรงพยาบาลไป
ทีนี้ก็เลยได้พูดคุยกับพนักงานสถานบันเทิง
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
จริงแล้วว่าไปก่อเหตุป่วนร้านเหล้า
แล้วก็ร้านคาราโอเกะมาตั้งแต่หัวค่ำ
มีเงินหลายล้านบาทด้วยพี่ก๊อฟ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาเข้าไปพยายามขอจะเป็นหุ้นส่วนร้านเหล้าในพื้นที่จุดนั้น
แต่พนักงานเนี่ยก็คือห้ามไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เขาก็เลยไม่พอใจปลาข้าวปลาของใส่พนักงานจนทรัพย์สินเสียหายทั้งหมดเลย
ทีนี้เรื่องนี้ภายหลังจากที่ตรวจสอบดูแล้ว
แท้จริงแล้วยังไม่มีใครพิสูจน์ทราบได้ ว่าเป็นจริงหรือเปล่า เออ
เขาอาจจะเป็นก็ได้เราไม่ทราบหรืออย่างไร
ใช่ยังไงก็ต้องตรวจสอบแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวต้องประสานญาติ
แล้วก็เพื่อนมารับตัวไปก่อนที่แน่คือให้ให้หายเมาก่อนแล้วกัน

ออให้คุยรู้เรื่องก่อนนะคะ